เจ้าถึงกับใช้กระบี่ชี้แม่แท้ๆของตัวเอง

แม่ข้ายังไม่ฟื้นใครก็ไปไม่ได้

ทุกวันพุธถึงศุกร์เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง